การที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ค่ะก็
อันนี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงเลย
พนักงานบอก แล้วก็ ลูกค้าก็สั่งกาแฟหนึ่งแก้ว
ยบปลั๊กฟรีอยู่แล้ว แต่ว่าปกติก็คือลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ในเวลานานขนาดนั้น แล้วก็ มีการสั่งอาหารเยอะหน่อย แต่ว่าทีนี้คุณลูกค้าคนนี้เคยมาก่อนแล้ว แล้วก็มาเป็นประจำแล้วส่วนใหญ่ก็จะสั่งอาหารนิดหน่อย แล้วก็ เอ่อใช้ไฟตลอดแบบนี้ค่ะ แต่คุณลูกค้าก็ไม่เคยส่งเสียงดังอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้วยการใช้ไฟเยอะๆ

คือลูกค้าสั่งกาแฟแค่แก้วเดียว แต่ว่าใช่ค่ะ ลูกค้าสั่งกาแฟร้อนแก้วหนึ่ง อือฮึ ปกติลูกค้าคนนี้มาบ่อยไหมครับ เมื่อก่อนมาบ่อยค่ะแต่ว่าลูกค้าก็หายไปสักพักหนึ่ง มาบ่อยนี่แล้วลักษณะการที่เขามามาซื้อกาแฟแล้วผ่านไปหรือว่ามานั่งมานั่งอย่างเงี้ยแหละค่ะมานั่งทำงานส่วนใหญ่จะเห็นมานั่งทำงานแล้วก็เสียบปลั๊กคอมใช้ทำงาน แบบนี้นานไหมครับพฤติกรรมแบบนี้ที่ที่ลูกค้ามานั่งแล้วก็กินกาแฟเฉพาะลูกค้าคนนี้นะ
ก็ส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตมาก็ลูกค้าก็จะนั่งนานๆไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงบางทีก็ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยก็มีซึ่งทีนี้ปกติทางร้านก็โอเคที่จะให้ใช้ไฟแต่พอมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะค่ะ ก็ อาจจะเริ่มแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดของทางร้านด้วยที่มีการ เจรจาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อันนี้ทางร้านต้องขอโทษ
ด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปคิดว่าจะพยายามปรับปรุงให้ดีกว่านี้ด้วยกันอาจจะมี ติดเงื่อนไขการใช้ไฟหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ